คุณผู้ชมครับไปที่สวนสาธารณะจังหวัดสะแก้วนะฮะผู้ชายผมยาวคนหนึ่งจู่ๆเดินไปทำร้ายชายสูงอายุที่ยืนให้อาหารปลาอยู่
ค่ะ พอมีคนไปล้อมจับเขาบอกอย่ามายุ่งกับเขานะพ่อเขาชื่อประยุทธ์จันทร์โอชานะโอ้โหอ้างใหญ่โตมาก
ไปดูคลิปเหตุการณ์เลยครับ เออมา มา ลูกตำรวจพ่อชื่ออะไรล่ะ พ่อชื่ออะไรล่ะลูกตำรวจ
ชา เออ เออ โอเค เออ ดีดีดีรู้ละ สายตรวจมาแล้วใช่ไหม มายังตำรวจมายัง

ดูจากท่าทางแล้วก็น่าจะไม่ค่อยสมประกอบแล้วมั้งฮะอ้างตัวเป็นลูกตำรวจ
พอถามว่าพ่อชื่ออะไรบอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะฮะโอ้โห
ชื่อท่านนายกขนาดนี้รู้หรือเปล่าว่าท่านมีแค่ลูกสาวฝาแฝดเนี่ยนะครับ
ก็เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาล้อมจับหนุ่มผมยาวคนนี้เอาไว้นะฮะ
เพื่อรอให้ตำรวจนำตัวไปดำเนินคดีนะคลิปนี้ถูกโพสต์ในกลุ่มเฟซบุ๊คจังหวัดสะแก้ว
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในสวนสาธารณะในอำเภออรัญญประเทศที่สระแก้ว
ตอนนั้นเธอพาพ่อมาเที่ยวเล่นมาให้อาหารปลา
จู่ชายคนนี้เดินปรีเข้ามาต่อยพ่อเธอทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนด้วย
จึงตะโกนให้ชาวบ้าน ชาวบ้านเขาก็วิ่งกันออกกำลังกายกันอยู่นะฮะ
ล้อมจับล้อมไว้ แล้วก็โทรแจ้งตำรวจมาจับกลุ่มตัวชายคนนี้ดำเนินคดี
ส่วนที่นำคลิปไปโพสต์เนี่ยอยากจะเตือนว่าในสวนเนี่ยชื่อว่าสวนกาญจนาที่สาแก้วเนี่ย
ระวังผู้ชายคนนี้ให้ดีนะอ้างตัวเป็นลูกตำรวจอ้างตัวเป็นลูกนายกอะไรอย่างเงี้
เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตำรวจปล่อยออกมาอีกเนี่ยก็จะไปก่อเหตุแบบนี้กับคนอื่นอีก
นะครับถ้าเกิดว่ามีอาการป่วยก็ให้ญาตินำไปบำบัดดูแลซะนะครับ